ทีนี้มาดูเรื่องที่บอกไว้ว่าใกล้วันแม่แต่มันมีข่าวแบบนี้ที่มันน่าสลดใจมากนะคะ
วันนี้เนี่ยสนโคครามแถลงข่าวจับกลุ่มลูกสาว
จ้างวานคนให้ไปฆ่าแม่แท้ของตัวเอง
เพราะว่าแฟนนุ่มติดคุกอยากหาเงินไปประกันตัว
รู้ว่าแม่ทำประกันชีวิตเอาไว้สามกรมทันฉบับละหนึ่งแสนบาท
แล้วแม่มีที่ดินอีกห้าสิบกว่าไร่สิบกว่าล้านบาท
รู้ว่าถ้าแม่ตายเนี่ยตัวเองได้รับมรดกชัวร์
จ้างวันคนมาฆ่าแม่คุณผู้ชมดูสิ
ตำรวจสนโคครามคุมตัวนายประเชิญกระบินโรธหรือในจ่อยอายุสี่

และในดาวแจ้งประดิษฐ์อายุ
คนนี้ทำหน้าที่เป็นคนชี้เป้า
นำตัวทั้งคู่มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ซอยนวลจันทร์เขตบึงกลุ่มกรุงเทพ
เพราะก่อเหตุยิงนางเอื้อมเดือนอายุห้าสิบห้าปี
ได้รับบาดเจ็บสาหัสเมื่อคืนวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนที่ผ่านมา
และคนที่จ้างวานให้ยิงคือลูกสาวแท้ของนางเอื้อมเดือนนะคะ
นางสาวกาญจนาหรือตายอายุยี่สิบห้าปี
พันธุ์ตำรวจเอกอลงกรสิริสงครามผู้กำกับการสอนอโคครามบอกว่า
คืนเกิดเหตุเนี่ยค่ะผู้ต้องหาขับรถเก๋งไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
แล้วใช้ปืนยิงผู้เสียหายซึ่งทำงานเป็นหัวหน้าแม่บ้าน
บริษัททำความสะอาดแห่งหนึ่งตอนที่กำลังปั่นจักรยานกลับบ้านในหมู่บ้าน

แล้วกระสุนเนี่ยนะคะเข้าที่บริเวณใต้ราวนมขวาฝังในบาดเจ็บสาหัส
หลังเกิดเหตุชุดสืบสวนลงพื้นที่หาข้อมูล
แกะรอยจากกล้องวงจรปิดจนสามารถจับคนร้ายทั้งสามคนได้
พร้อมของกลางก็คืออาวุธปืนไทยประดิษฐ์จุดสามแปด
จากการสอบสวนนางสาวตายลูกสาวของคนเจ็บ
เขาก็รับสารภาพค่ะว่าเขาจ้างในจ่อยกับในดาว
ที่เป็นเพื่อนของแฟนนุ่มเนี่ยนะสองแสนบาทให้มาก่อเหตุฆ่าแม่
เขาบอกว่าที่จ้างก็เพราะว่าเขารู้มาว่าแม่เนี่ยทำประกันชีวิตเอาไว้สามกรมทัน
ฉบับละหนึ่งแสนบาทรวมแล้วก็สามแสนอะ
แล้วแม่ยังมีที่ดินในจังหวัดเพชรบูรณ์สองแปลง
รวมมูลค่ากว่าสิบล้านบาทก็เลยเชื่อว่า
ถ้าแม่ตายตัวเองก็ได้หมดเลยเป็นมรดกทุกอย่าง
ทั้งกรมทันสามฉบับสามแสนทั้งที่ดินมรดก
ตั้งใจว่าจะเอาเงินตรงนี้ไปประกันตัวแฟนนุ่ม
ที่ถูกจับคดียาเสพติดตอนนี้ถูกฝากขังอยู่ในเรือนจำจังหวัดมีนบุรี
ลูกสาวคนนี้บอกว่าวางแผนฆ่าแม่มาเดือนนึงค่ะ แล้วก่อนหน้านี้ลูกสาวคนนี้
เคยพยายามฆ่าแม่มาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อสองเดือนก่อนคือตัวแม่เนี่ย
ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่นะคะบอกว่าก่อนหน้านี้มีน้ำแดง
ครับอยู่ในตู้เย็นค่ะแต่น้ำแดงกลิ่นแปลกแปลกอืม
แม่ก็เลยเททิ้งพอเททิ้งปุ๊บมดมากินเชื่อไหมคุณผู้ชมมดตายหมดเลย
เนี่ยเหมือนกับพยายามวางยาแม่มาแล้วครั้งหนึ่ง
พลตำรวจรีดาวลอยเหมือนเดชรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
เบื้องต้นนะคะตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อเพราะกลุ่มที่ลงมือก่อเหตุมีส่วนเกี่ยวข้องกับนักค้ายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
แล้วก็ยังไม่เชื่อว่านางเสาตายจะเป็นคนลงมือสั่งการจ้างมือปืนมายิงแม่แท้ของตัวเอง
จะมีการสืบสวนขยายผลเพิ่มเติมว่ามีใครมาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าอาจจะมีผู้ต้องหารายอื่นมาบีบบังคับ ให้นางสาวต่ายจ้างวานคนมาฆ่าแม่หรือเปล่า
อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตเดี๋ยวต้องขยายผลต่อนะคะแต่ว่าเบื้องต้นแจ้งข้อหานางสาวตายก็คือ
จ้างวานพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนแจ้งข้อหาในจ่อยกับในดาวข้อหาร่วมกันพยายามฆ่า
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองพาปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และส่งตัวดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ
คือมีประกันชีวิตแบบนี้เนี่ยต้องเข้าใจด้วยนะฮะคนทำประกันชีวิตเอาไว้มอบผลประโยชน์ให้คนข้างหลัง
แล้วไปฆ่าตัวตายเนี่ยประกันเขาไม่จ่าย คนที่รู้ว่ามีคนใกล้ชิดทำประกันชีวิตไว้ให้เรา ค่ะ
หวังจะเอาเงินประกันเขาเนี่ยไปไปดักยิงเขาอย่างนี้ประกันเขาไม่จ่ายนะฮะ
บางทีเหตุฆาตกรรมก็ไม่ครอบคลุมด้วยกรมทันบางอย่างก็จะมีเงื่อนไขใช่